อีกหนึ่งเหตุการณ์กำลังร้อนไปด้วยอยู่ แท็กซี่นะคะ
ปัจจุบันนี้เราใช้แอปพลิเคชันในการเรียกแท็กซี่กันเยอะ ขึ้น ดิฉันก็ใช้นะ
แต่ว่าจะเป็นการเอารถยนต์ที่เป็นส่วนบุคคลมารับผู้โดยสาร
แท็กซี่เขาก็เลยออกมาอัดคลิประบายความในใจนะคะว่าด้วย สอง แอปพลิเคชันนี้เนี่ย
ทำให้รายได้ของเขาหายไปเกือบครึ่งเลยค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ฝากถึง
กรมการขนส่งทางบกด้วยนะแล้วก็ตำรวจด้วย ตอนเนี้ยผมหาคนไม่ได้เลย
ชั่วโมงกว่าแล้ว หาแดกลำบากเหลือเกินช่วงนี้ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้
ประกันพรบภาษี ผมต่อปีหนึ่งหมื่นหนึ่ง จริงๆหมื่นหนึ่ง
จริงๆและไอ้รถ Uber เนี่ยปีหนึ่งมันต่อสองสามพันแม่งต่างกันสามสี่เท่า
เคยคิดบ้างไหมเคยเห็นใจบ้างไหมกรมการขนส่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าว่า
นี่แหละค่ะเป็นเสียงบางส่วนของโชเฟอร์แท็กซี่
ที่เช่ารถขับเป็นอาชีพนะคะ
โดยเจ้าตัวได้อัดคลิประบายความในใจ
หลังจากขับรถวนหาลูกค้าเป็นระยะเวลานานกว่าชั่วโมงในช่วงกลางดึก
แต่ไม่มีลูกค้าเรียกรถเลยแม้แต่คนเดียวค่ะ
โดยเขาก็อ้างว่าสาเหตุเกิดจากบริการเรียกรถ Uber และ Grab Car

โดยโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้นะคะก็ได้บ่นน้อยใจในหลายๆเรื่องค่ะ
คนขับแท็กซี่จริงต้องมีใบขับขี่สาธารณะ
กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่คนขับรถรับจ้างส่วนบุคคล Uber แล้วก็ Grab เนี่ย
มีเพียงแค่ใบขับขี่ส่วนบุคคลก็สามารถขับได้แล้ว
นอกจากนี้แท็กซี่แบบปกติเนี่ยนะคะยังมีเรื่องของมาตรวัดค่าโดยสาร
ซึ่งแท็กซี่ที่ถูกกฎหมายต้องคอยตรวจเช็ค
แต่ว่ารถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันไม่จำเป็นต้องมี

คนขับแท็กซี่ก็ต้องใส่เครื่องแบบ
ในขณะที่คนขับแกรปคาร์แล้วก็อูเบอร์ใส่ชุดอะไรก็ได้ อืม
ภาษีรถรวมถึงประกันภัยที่ต้องจ่ายในแต่ละปีของรถแท็กซี่
ถูกกฎหมายแต่ละคันเนี่ยต้องเสียมากกว่าคนขับ Uber
แล้วก็แกรปคาร์ถึง สามถึงสี่ เท่าด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็สงสัยค่ะว่าเหตุใดหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ปล่อยให้รถรับจ้างเหล่านี้ยังดำเนินการได้อยู่
อีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วกฎหมายประเทศไทยเนี่ยนะคะ
นายนันทพงษ์เชิดชู รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ก็เคยเปิดเผยเอาไว้ว่าการให้บริการแบบนี้ยังผิดกฎหมาย
ซึ่งบริการรถสาธารณะค่ะต้องใช้กฎหมายเดียวกัน
คือจดทะเบียนเป็นรถป้ายเหลืองสาธารณะ
และปฏิบัติตามระเบียบที่กำหนด
นอกจากนี้ก็ฝากเตือนถึงเจ้าของรถยนต์ส่วนบุคคล

จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้า
ฐานนำรถส่วนบุคคลมาใช้รับจ้างผู้โดยสาร
มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท
แต่ว่าแบบนี้ค่ะเรื่องของคนที่มาขับรถเนี่ย
ถ้าเป็น เอ่อ เอารถป้ายดำของตัวเองมาให้บริการ
ไม่ใช่เจ้าของรถเป็นเพียงแค่ผู้ให้บริการ
ตอนนี้มีช่องว่างของกฎหมายอยู่นะคะ

อืมค่ะ เห็นคนแชร์กันเยอะเลย เรื่องนี้
บางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วย

เขาบอกแบบนั้นนะ คุณดิฉันเคยเจอจริงนะ
คือไม่ได้เหมารวมนะคะแท็กซี่หลายคันดี
อันนี้พูดตรงเลยว่าแท็กซี่หลายคันดีมาก
น่ารักมากขับรถสุภาพมาก
แต่ก็ยังมีแท็กซี่บางคันเหมือนกันที่ปฏิเสธผู้โดยสาร

บางทีคือเปิดไฟว่างโบกแล้วขับผ่าน

ก็เขาก็ต้องใช้บริการ น่ะ แต่ว่าถ้าอันเนี้ยเขาไม่เคยปฏิเสธไง ไม่ได้รับความสะดวก เออ อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันเข้ามาในชีวิตของเรามากแล้วค่ะ
ต้องคอยปรับตัวกันไปนะคะเห็นใจพี่แท็กซี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นถ้าจะพอช่วยได้ก็สมัคร
อาจจะเป็นบริการเรียกรถแท็กซี่ของทั้งภาครัฐก็ได้

เพราะว่าไหนก็เห็นใจพี่แท็กซี่ทุกคนด้วย

คนก็บอกว่าอยากให้ปรับปรุงบริการ

ซี่หลายคันน่ารักแล้วก็ดีจริงบริการก็ดี